เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังไม่จบ
คนที่จะอ่านให้ฟังต่อไปนี้
ถูกเรียกคืนสูงที่สุดเท่าที่เราเคยอ่านมา

แสนสองครับคุณยายสวนอายุแปดสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
ถูกเรียกคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ
แสนสองสูงกว่าทุกคนที่เราเคยอ่านมาอย่างที่บอกไป

คือป่วยก็ป่วยอยู่แล้วพอได้ยินแบบนี้

เออใจมันแย่แล้วกายที่แย่อยู่แล้วก็แย่ลงไปอีกนะครับ
ไปที่บ้านพลทองตะบนหนองคูอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับ
ยายสวนครับยายสวนวังสองอายุแปดสิบเจ็ดปี
ถูกอบตหนองคูเรียกคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ

เป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสองร้อย บาท รวมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีแล้ว
ทางอบตเนี่ยมาให้เซ็นรับสภาพหนี้
แล้วก็ให้ผ่อนส่งเดือนละ สองพันห้าสิบสี่ บาท หกสิบ เดือน
ด้วยความกลัวครับนะฮะยายสวนเนี่ยก็เซ็น
แล้วก็ผ่อนไปแล้วเจ็ดงวดครับคุณผู้ชมครับ
ก่อนหน้านี้ยายสวนได้รับบำนานจากลูกชายคือสิบตำรวจเอก
บุญล้วนวังสองถูกรถชนจนเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
ที่สพบังบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนู่นแหละครับได้เงินมายี่สิบสองปีแล้ว
ตั้งแต่เดือนละเก้าร้อยบาทจนล่าสุดนี้เดือนละ เก้าพัน บาทฮะ
ปัจจุบันยายสวนเนี่ยโอ้โหความดันเบาหวานโรคเกา
ไปหาหมอทุกเดือนครับส่วนสามีครับสามีคือในคูณวังสอง
อายุแปดสิบเก้าปีท่านนี้แหละฮะนี่แหละครับที่นั่งสารอยู่
สารตระก้าขายใบละร้อยยี่สิบเพราะอะไรทำนาไม่ไหวแล้วครับ
นานก็ขายได้สักใบหนึ่งนะฮะได้ร้อยยี่สิบกว่าโอ้โหกว่าจะได้นะครับ
ก็ทุกข์ใจมากรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานไหนแก้ปัญหาได้
รีบแก้นะครับผมบอกแล้วนะฮะคือก็ไม่อยากให้
คุณผู้ชมที่ได้รับความเดือดร้อนจากกรณีนี้
ไปไปด่าไปว่าอบตเขานะคืออย่างนี้อบตมันปลายน้ำนะฮะ
ยังไงก็อย่าเพิ่งไปโกรธอบตเขาค่อยเจรจากันนะครับ
ต่อที่ลบบุรีครับมีอีกหนึ่งเคสครับของคุณยายแสนสุขคุ้ม

ติดคุกเพราะยายไม่มีเงินจ่ายหรอก
เบี้ยผู้สูงอายุที่โดนเรียกคืนเนี่ยนะฮะเมื่อวานลูกสาวก็เล่าให้ฟัง

เนื่องจากว่าระยะนี้เนี่ยแม่มีอาการคล้ายเป็นคนแบบโรคซึมเศร้า
คุณยายคิดมากกับมือลอยนอนไม่หลับตีหนึ่งตีสอง
กว่าจะนอนคุณผู้ชมทั้งที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ทำให้ลูกหลานเริ่มกังวลใจเพราะว่าแบบนี้
คุณยายเครียดกับเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุที่โดนเรียกคืน เก้าหมื่นหกพัน กว่าบาท
ตอนนี้ยังไม่มีทิศทางที่มันชัดเจนจากรัฐบาลเลยว่าจะช่วยเหลืออย่างไร
เราก็อ่านข่าวนี้กันทุกวันแต่ว่ายังนิ่งอยู่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปคุยกันกับคุณยายแสง
ไปชวนแกคุยหน่อยยายก็พอจะยิ้มได้นะฮะร่าเริงขึ้นมาบ้าง
พอถามยายอายุเท่าไหร่ยายบอกโอ๊ยเท่าไรก็ไม่รู้

ทีนี้จนนักข่าวแซวว่าโอ๊ยคุณยายเก้าสิบเก้าแล้วนะครับเดี๋ยวก็ร้อยปีแล้ว
ปรากฏว่าคุณยายหัวเราะชอบใจขึ้นมาเนี่ยเฮ่อขึ้นมาแบบนี้นะฮะแกก็ชอบใจ
บอกว่าอีกไม่นานก็ไปแล้วล่ะนะยายแสงก็ชี้ให้ดูรอยที่มันอยู่ข้างซ้าย
ให้นักข่าวดูบอกว่าโอ้เล่นกับหมาหมามันขวนนิดนึง
ก็ยกขาไม่ขึ้นแล้วตอนนี้อสมก็ช่วยจับยกแข้งยกขาคุณยาย
หนวดกันไปคืออายุเก้าสิบเก้าแล้วอะเนอะต้องมานั่งทุกข์ใจกับเรื่องของการ
โดนเรียกเงินคืนเก้าหมื่นกว่าบาทคุณยายก็ไม่ไหวหรอก
แทนที่จะใช้ชีวิตบ้านปลายอย่างสุขสบายกันไปนะฮะพอคุยเรื่องเงิน
ถามว่าถ้ายายจะถูกดำเนินคดีและติดคุกจริงยายทำยังไงทีนี้
ยายก็โอ้ไม่กลัวหรอกไปฟังยายเขาตอบหน่อยฮะ
ก็ไม่กลัว ไปอยู่ไหนก็ได้กินข้าวเหมือนกัน อดไม่ได้หรอกข้าว
เขาก็ต้องให้กินอยู่ ไม่กลัวไม่กลัว
ยายแล้วก็ใส่ไปมันก็หมดไป
สมมุติว่าเขาจะมาซอยเหลือเจ้าว่าให้ติดคุกเนี่ยจะเอาบ่ โอ้เอาเอาเอาเอาอยู่ อ๋อแกยังหูดีนะถามไปก็ตอบได้ได้ยินนะ

ที่บอกว่ายายยอมติดคุกเพราะว่าไม่มีเงินใช้คืน

เดี๋ยววันนี้ก็จะเข้าไปพูดคุยเรื่องของการเดินหน้าเรื่องของคดีความต่าง
คุณผู้ชมไหนวัวหายแล้วก็ล้อมคอกซะเลยนะคะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเรื่องของการบูรณาการข้อมูลนะคะ
ไม่ใช่ว่ากรมบัญชีกลางมีข้อมูลอีกส่วนหนึ่ง
กรมบัญชีกลางมีข้อมูลบอกว่าคือผู้สูงอายุรับบำนานพิเศษใช่ไหมฮะ
ส่วนท้องถิ่นก็เป็นคนสำรวจเกณฑ์ในการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ

แล้วอีกอันหนึ่งถ้าในส่วนของท้องถิ่นที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ
ตัวท่านเองจากนี้ไปท่านต้องตรวจสอบข้อกฎหมายต่างก่อนเกี่ยวกับการที่จะเบิกจ่าย

เซ็นไปก่อนเซ็นไปก่อนเขาเอาตังค์มาให้เซ็นไปก่อนเซ็นไปก่อน
แบบนี้แหละมันเกิดขึ้นเยอะฮะในหลายท้องถิ่น
ฉะนั้นเนี่ยบางทีก็ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าบอกให้เซ็นก็เซ็น
แล้วตามหลังมาด้วยเหตุการณ์แบบนี้มันเจ็บปวดครับ